และภายหลังการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินของจังหวัดพังงา
ซึ่งถูกระบุว่าถูกทำให้ตายแต่ไม่ใช่การฆาตกรรมนี้นะคะ
ก็ทำให้สังคมจับตามองดูเรื่องของการออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้รวบรวมที่ดินที่ได้รับการประเมินจากทางกรมธนารักษ์
ซึ่งเป็นที่ดินที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของนายธวัชชัยในการออกโฉนดนะคะ

หาดทรายสีขาวสะอาดตาสลับไปกับทิวเขา
ลดหลั่นหลายระดับทำให้พื้นดินในจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามัน
ทั้งภูเก็ตและพังงา กลายเป็นทำเลทองที่ดึงดูดนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
เข้ามาครอบครองที่ดินเพื่อพัฒนาเป็นโรงแรมและบ้านพักตักอากาศ
ให้กับนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนัก ที่ดินในจังหวัดเหล่านี้จึงมีราคาที่สูงลิ่วมานานหลายสิบปี
จนนำไปสู่การเกิดขึ้นของขบวนการออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบ
รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารภูเขาที่สาธารณประโยชน์
จากความร่วมมือกันระหว่างนายทุนและเจ้าหน้าที่รัฐ นายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าพนักงานที่ดินพังงาเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในกระดานนี้ จากข้อมูลของกรมที่ดินระบุว่ามีที่ดินในจังหวัดภูเก็ต
ที่เขาเป็นผู้ลงนาม เก้าร้อยห้าสิบหก แปลง ในจำนวนนี้เป็นโฉนดที่ดินออกโดยชอบด้วยกฎหมาย เก้าร้อยสิบสาม แปลง
โฉนดที่ดินที่กรมที่ดินมีคำสั่งให้เพิกถอน สิบ แปลง โฉนดที่ดินที่อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิกถอน หนึ่ง แปลง
และโฉนดที่ดินที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง สามสิบสอง แปลง คิดเป็นมูลค่ามหาศาล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเปรียบเทียบราคาที่ดินแปลงที่นายธวัชชัยถูกกล่าวหาผ่านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จำนวนหกสำนวนคดี
โดยในจำนวนนี้คือการทุจริตการออกโฉนดที่ดินในอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตในหลายตำบล ทั้งตำบลกระทู้จำนวน สิบ แปลง
สวมการออกโฉนดที่ดินในตำบลเดียวกันอีก สิบสอง แปลง
โดยข้อมูลจากราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดิน
ของสำนักงานประเมินราคาทรัพย์สิน
กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง

มีราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวา
หรือราคาไร่ละ หกล้านสองแสนบาท
ถึง หกสิบ ล้านบาท
ขณะที่การออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบ

พบพฤติการความผิดในตำบลกะลน

รวมกว่า หกสิบห้า ไร่ ห้างาน สี่สิบเอ็ด ตารางวา
รวมถึงการออกโฉนดทับพื้นที่ป่าต้นน้ำลำทาน
และที่สปกอีกหนึ่งแปลง
และตำบลรัศดาจำนวนเก้าแปลง
โดยราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์
ในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั้น

ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อตารางวา
หรือราคาไร่ละ ห้าล้านเก้าแสน บาท
ถึง ห้าสิบหก ล้านบาท
นอกจากนี้ยังมีการออกโฉนดไม่ชอบ

ตำบลลำแก่นและตำบลนาเตยอีกหกแปลง
ผ่านการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์
ในที่ดินหรือนสสามก.
โดยแก้ไขพื้นที่มากกว่าจำนวนที่ถือครองอยู่จริง

แก้ไขพื้นที่จาก สิบสี่ ไร่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่
แต่ในคดีนี้ปปชได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
พบว่าการกระทำความผิดสำเร็จเพียงหนึ่งแปลง
ส่วนอีก ห้า แปลงที่เหลืออยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการเท่านั้น

กรมที่ดินได้ดำเนินการเพิกถอนแล้ว
สำหรับราคาประเมินที่ดินในอำเภอท้ายเมือง
ของกรมธนารักษ์อยู่ที่ตารางวาละ ห้าร้อยถึงหนึ่งหมื่น บาท
หรือไร่ละ สองแสนถึงสี่ล้านบาท
แต่ในบริเวณเขาหน้ายักษ์ซื้อขายจริงในราคาอย่างต่ำ
ไร่ละ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
นี่จึงเป็นที่มาของปมปริศนาการเสียชีวิตแบบถูกทำให้ตาย
แต่ไม่ใช่ฆาตกรรมของนายธวัชชัย
ระหว่างอยู่ในการควบคุมตัวของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน